มาดูกันที่คนสวยกันบ้างดีกว่า
พิธีกรรายการใกล้เราเลย

เมื่อวานนี้เขาแต่งเป็นวัน

สี่สาว คนขวานี่คือใคร แองจี้

อาจุมาเอาถือว่าสวยน่ารักทั้งพิธีกร
แล้วก็โปรดิวเซอร์รายการแชร์ข่าวสาวสตรองค่ะ

คุณแพทย์อาตุ๋ยป้าปุ้ย
แอฟนะคะแล้วก็คุณแองจี้

ก็เลยขอกระแสถามถึงงานละครที่แฟนอยากจะให้พี่แอฟ

เขียนพล็อตเรื่องไว้ให้เรียบร้อยแล้วในกระทู้พันทิพย์ด้วยนะ

ดีใจที่ยังมีคนคิดถึง

เพราะว่าแอฟก็คือ ไปหายไปนานอะ
ปีนี้ก็ควรจะปีนี้ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ตอบตกลงที่ไหนค่ะ แต่ ว่ามีความ ตั้งใจที่อยากอยากจะหาอะไรที่มันใช่ตัวเราภายในปีนี้ค่ะ แต่ก็ต้องรอ ติดตามเนาะ แอประหว่างที่ยังหาอะไรที่ใช่ค่ะ
นะคะมาดูคนนี้ค่ะไม่รู้อะไรใช่แต่ว่าเธอรู้สึกว่าทุกอย่างมันได้หมดเลยมันเกิดมาเพื่อแองจี้
จะจัดเต็มวังหลังพังทลายกันไปเลยค่ะ

แน่นอนค่ะเพราะเราจะรวมตัวกันของระหว่างตั้งแต่
ฮองเฮาไทเฮานางสนมเอกสนมรองสนมแปด
ขนมเก้าจะเต็มที่มากเลยค่ะ รวมถึงด้วยนะคะ สังกุงหรือเขาเรียกว่าแบบนางนางนางใน

นี่เบาๆค่ะวันนี้แต่งตัวแบบว่าวันนี้วันจ่ายค่ะ
วันไหว้วันไหว้ค่ะวันไหว้ แต่งตัวมาเป็นบรรพบุรุษให้สำหรับว่าที่